เสพยามานานจนเห็นขอนไม้เป็นเมีย

แล้วก็กิ่งไม้เป็นลูกสองคน
ส่วนเห็นก้อนหินเนี่ยโอ้โหเป็นทองเป็นทรัพย์สมบัติ

แล้วจะเสกแบงค์ร้อยให้กลายเป็นแบงค์พันได้ด้วยเหรอคะ โอ้โหเนี่ย
คุณผู้ชมฮะชาวบ้านเขาบอกโหเห็นผู้ชายคนนี้นะ
ก็คือนายสุธีระอารวาทุบกระจกหน้าต่างบ้านแตกกระจายไปหมดเลย

ก็เลยต้องแจ้งตำรวจฮะกลัวว่าจะทำร้ายร่างกายชาวบ้านนะครับ
พอเข้ามาในบ้านนะโอ้โหก้อนหินก้อนเล็กก้อนใหญ่
วางกองเรียงรายนายสุธีระหลอนบอกว่า
เฮ้ยอย่ามาแตะต้องทรัพย์สมบัติของผม

เดี๋ยวจะนำมาเสกให้เป็นทองคำขาวและทองคำแท้

เดี๋ยวผมเสกให้มันเพิ่มมูลค่าเป็นพันบาท

แล้วก็นำตัวขึ้นรถจะไปรักษา
เจ้าหน้าที่บอกอ้าวแล้วขอนไม้ขนาดใหญ่
ห่อด้วยผ้าวางอยู่บนฟูกที่นอนหน้าบ้านเนี่ย

เขาบอกว่าขอนไม้เนี่ยฮะเมียผม
ผมเอาไว้กอดแทนเมียที่หายตัวไป
ส่วนกิ่งไม้เล็กหน่อยคือลูกผมลูกสองคนของผมนะครับ
ซึ่งจริงแล้วภรรยาและลูกของนายสุธีระเนี่ย
เคยมีจริงแต่ไม่มีใครกล้าอยู่บ้าน
จากนายสุธิระเคยใช้มีดพระและขวานไล่ทำร้ายร่างกายมาแล้ว

แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวนายสุธิระ
ไปส่งรักษาที่ศูนย์บำบัดยาเสพติดต่อไป
ไม่ได้พาเมียขอนไม้และลูกกิ่งไม้
รวมถึงก้อนหินที่เป็นทองไปด้วยนะฮะ